ตำรวจสนบางรักคุณไปจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดคนหนึ่ง
ให้การรับสาภาพว่ารับงานมาจากไหนรู้ไหม
รับงานมาจากผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำ

ให้นักค้ารายนี้ไปรับยาเสพติดที่ส่งมาทางปรายศนีย์

เพื่อจะส่งขายต่อให้กับคนย่านบางรัก
คุณไปรับงานมาจากคนในเรือนจำยังรับงานได้อยู่เลย

ออกมาได้อยู่นะฮะตำรวจก็สามารถไปจับกลุ่มได้
ยึดยาอี สองหมื่นสองพัน เมตร ยาบ้าแล้วก็ไอซ์อีกจำนวนหนึ่ง
มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทนะครับเป็นของกลาง
ที่ตำรวจนครบานบางรักษ์ยึดได้จากนายพิเชษ

หลังตำรวจสืบทราบว่านายพิเชษ
มีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติด
แล้วก็ใช้อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยแก้วฟ้าเขตบางรัก

เพื่อรอจำหน่ายให้กับลูกค้าต่อไป
ซึ่งขณะที่ตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ก็พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าผู้ต้องหา ยี่สิบหก เมตร

จากนั้นขยายผลเข้าตรวจค้นอพาร์ทเมนต์ในซอยแก้วฟ้าเขตบังรักษ
พบของกลางเป็นยาอี สองหมื่นสองพันเก้าสิบ เมตร

อำพรางตาเจ้าหน้าที่แล้วก็ซ่อนอยู่ในกล่องอาหาร
นายพิเชษให้การรับสาภาพบอกว่า
รับงานมาจากผู้ต้องขังหญิงซึ่งอยู่ในเรือนจำแห่งหนึ่ง
บอกว่าให้ไปรับยาเสพติดที่ถูกส่งมาทางพัสดุปรายศนีย์

เพื่อรอจำหน่ายในพื้นที่เขตบางรักษ
ในราคาเม็ดละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
แถลงข่าวนี้แล้วก็เปิดเผยออกมาว่า
ตอนนี้ได้เตรียมประสานกับทางบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
เพื่อวางแนวทางในการป้องกันการลักลอบส่งยาเสพติดทางปรายศนีย์
ซึ่งล่าสุดนะครับก็พบแนวโน้มว่า

เปลี่ยนมาขนส่งยาเสพติดทางปรายศนีย์มากยิ่งขึ้น
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างขยายผลจับกลุ่ม
การส่งยาเสพติดทางปรายศนีย์ในประเทศ

ส่วนใหญ่เป็นยาเสพติดประเภทกัญชาและยาบ้า
นอกจากเรื่องของยาเสพติดส่งปรายศนีย์แล้ว
เรื่องของอาวุธต่างก็ส่งปรายศนีย์ได้เหมือนกัน
ช่วงนี้ก็คือปรายศนีย์เขามีทั้งปรายศนีย์ไทย
ก็คือปรายศนีย์ไทยเนี่ย

ษัทในการจัดส่งพัสดุเอกสารเนี่ยนะครับ
ค่ะปรายศนีย์เองส่วนของไปรษณีย์นะไปรษณีย์บอกว่าหลังจากนี้จะมีเครื่องตรวจ
พัสดุนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีแค่การแสดงตัวของผู้ที่มาส่ง